คุณผู้ชมคะเดี๋ยวให้คุณผู้ชมดูคลิปพฤติกรรมของผู้ชายคนนี้มีอยู่สองคลิปด้วยกันนะคะเหตุการณ์ที่สตูลแล้วคุณผู้ชมลองพิจารณาดูหน่อยว่าพฤติกรรมของผู้ชายคนนี้มันแปลกไหมมันน่ากลัวไหมหรือมันยังไงเพราะเราไป คุยกับคนในพื้นที่คนในพื้นที่บอ กว่าเห็นบ่อย เขาไม่มีพิษไม่มีภัยอะไร คลิปแรกนะคะก็คือเหมือนกับระครับอืม ครับบายอารมณ์กับกำแพงอะ

พุทโธ สัตเตสัตตา ขอศักดิ์สิทธิ์นำพระพุทธายะ มหายัต เหนือสังฟ้า ครับ
ขออย่าให้ตก

โอ้ยฟ้าธรรมชาติ

ยิงรัวนะ ไปทายะ
สองคลิปนะคะผู้ชายคนเดียวกันนะคะ
โต้รุ่งสตูนตำบลพิมาร
ทีมข่าวของเราไปคุยกับเจ้าของคลิปนะคะ

พูดจารู้เรื่องแต่ชอบดูหนังดูละครพวกแอคชั่นอะไรแบบนี้ค่ะ
แล้วก็จะอินไปกับละครแล้วก็จะมาแสดงลักษณะท่าทางตามละคร
เหมือนที่เขาไปเตะไปอะไรกับกำแพงอะค่ะ
เป็นการแบบแอคชั่นเหมือนหนังบูอะไรแบบนี้
รัวปืนแบบนี้นะไม่ยั้งเลยเนี่ย แต่ไอ้รัวปืนตรงนี้มันก็แอบน่ากลัวเหมือนกันเนาะ
มันก็อืมแต่คุณเฟิร์นบอกว่าบางทีบางซาเนี่ยไปดูคอนเสิร์ตครับ
แล้วก็อินกับคอนเสิร์ต มาร้องเพลงให้พ่อค้าแม่ค้าในตลาดฟัง เป็นยังไง
ร้องเพลง คุณเฟิร์นเขาบอกว่าเขาถ่ายคลิปเอาไว้เพราะว่าตอนแรกเนี่ยนะ
ไปอยู่ที่หัดใหญ่สงขลาแล้วก็กลับมาบ้านที่สตูนเห็นแล้วตกใจครับ
แต่พอไปถามแม่ไปถามคนในพื้นที่แม่บอกว่าอ๋อบังซานคนนี้ปกติอืม
เป็นแบบนี้ประจำไม่เคยทำร้ายใครมีน้ำใจช่วยเหลือพ่อค้าแม่ค้าในตลาด
เป็นที่รักของพ่อค้าแม่ค้าในตลาดด้วยนะครับคนในพื้นที่เขามองแบบนี้
ว่าเป็นเรื่องปกติ ทีมข่าวของเราก็เลยไปถามพ่อค้าแม่ค้าในตลาดนะคะ อ่า
เขาก็บอกว่าบังซานก็มาเดินอยู่ที่ตลาดตั้งแต่เช้าจะหลดเย็นครับ
ก็ไม่มีใครรู้จักบ้านของบังซานแต่ทุกคนจะพูดเหมือนกันนะคะว่า
บังซานเขานิสัยดีนะชอบช่วยเหลือคนอื่น
เป็นขวัญใจพ่อค้าแม่ค้าในตลาดช่วยยกข้าวยกของด้วยครับ
ไม่เคยทำร้ายใครเวลาโมโหอะไรก็จะไประเบิดอารมณ์กับสิ่งของหรือกำแพง
แต่งตัวสะอาดสะอ้านดีด้วยคนเห็นก็สงสารมากกว่าสงสารมากกว่าจะกลัวค่ะ
ร้านค้าก็ให้ข่าวให้น้ำให้ขนมหรือเขาอยากได้อะไรเขาก็จะชี้
ชี้บอกพ่อค้าแม่ค้าพ่อค้าแม่ค้าก็จะหยิบให้
มาทุกวันครับมาตั้งแต่เช้าเลยแล้วก็มาแสดงหนังแบบนี้
เป็นแบบกูเป็นพระเอกอะไรอย่างนี้แล้วก็ว่ามึงทรยศพ่อกู
กูจะต้องตามไปล้างแค้นอะไรอย่างเงี้ยภาคหนังอะไม่มีอะไรหรอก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

ไม่มีไม่ใช่พิษไม่ใช่ไม่เป็นภัยต่อสังคมครับ
เพียงแต่ว่าแก เพ้อ ควบคุมอารมณ์ไม่ได้

เขาก็ให้กินขนมอะไรอย่างเนี้ยบางทีก็ได้ปืนเด็กเล่นมาก็ยิงปั้งปั้งแต่เดี๋ยวนี้ไล่ลิงบ้างอะไรบ้างแสดงเป็นพระเอกมึงทรยศกูอะไรอย่างนั้นเออไปตามตาม อืมถึงแม้ว่าคนในพื้นที่จะมอง
ว่าไม่มีพิษไม่มีภัยแต่ก็ฝากหน่วยงานในพื้นที่ไปดูหน่อยก็น่าจะดีนะคะ
ก็ดีนะฮะผมว่าเหมือนกับเป็นการช่วยเขาไปในตัว

ถ้าไปตรวจสอบแล้วเออไม่มีอะไรปกติอาจจะได้สบายใจกัน

แต่ถ้าเกิดว่ามันเพิ่มระดับเพิ่มระดับขึ้นเรื่อยเนี่ยอันนี้จะเป็นน่าเป็นห่วงนะฮะ